ทีนี้มาดูเรื่องหวาดเสียวที่น้องบัวแดงชายภูมิกันบ้างค่ะ

นั่งคุยกับเพื่อนบ้านอยู่บนแคล่ค่ะ
มือหนึ่งก็ไกวเปย์ปากเนี่ยก็คุยกับเพื่อน
เชียวค่ะสักพักหนึ่งจู่มีผู้ชายคลั่งมาจากไหนไม่ทราบ
มาเลยค่ะพร้อมมีดอิโต้ไว้ฟันอ้อย

ไม่ยั้งนะคะเพราะเธอเนี่ยล่าสุดคืออาการสาหัส
แล้วถามว่าจบไหมมันจบที่เธอไหมไม่ใช่นะคะ
เพราะชายคลั่งคนนี้ใช้อีโต้อันเดิมค่ะ
ไปฟันลูกน้อยของเธอวัยสี่เดือน ฟังไม่ผิดสี่เดือน
ซึ่งน้องเนี่ยนอนอยู่ในอู่ผ้าขาวม้า เนี่ยคุณผู้ชม
แล้วน้องก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ
คือเดิมทีเดียวเนี่ย ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ย
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอ่ยนำตัวสองแม่ลูกเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาลหนองบัวแดง
แต่โรงพยาบาลบอกว่ามันเกินศักยภาพจริง
เพราะอาการทั้งคู่สาหัสมากก็เลยต้องมีการส่งตัวทั้งคู่
ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชายภูมินะคะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมหมู่บ้านปากห้วยเดือตำบลคูเมือง
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพนบัวแดงนะคะ
ก็ไปปิดล้อมจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ผู้ชายคลั่งคนนี้อายุสี่สิบหกปี
เป็นผู้ป่วยทางจิตเพราะว่าหลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จปุ๊บนะ
หนีเลยค่ะหนีไปกบดานอยู่ที่บนเขาสุดท้าย
จับกลุ่มตัวได้แบบนี้ต้องบอกว่างานนี้
เล่นเอาตำรวจสพหนองบัวแดงเหนื่อยเลย
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อม
กว่าจะได้ตัวมาที่โรงพักแบบนี้ค่ะห้าชั่วโมงกว่า
ห้าชั่วโมงกว่าโอ้โหตำรวจเนี่ยเอาไปใช้เวลา
เอาเวลาตรงนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์สาธารณชนได้เยอะเลยนะ
แต่ต้องมาตามจับกลุ่มผู้ชายคนนี้คนเดียวค่ะ
คนเจ็บก็คือนางประคองจันทราอายุสามสิบสามปีนะคะ
ถามว่าสาหัสขนาดไหนสาหัสสิคะ
เพราะว่าถูกฟันที่บริเวณหลังห้าแผล
ศีรษะอีกสามแผลแขนซ้ายอีกสองแผล
ส่วนลูกชายวัยสี่เดือนของเธอเนี่ยนะคะถูกฟันเข้าที่ใบหน้า
น้องวัยสี่เดือนถูกฟันเข้าที่ใบหน้าและศีรษะแผลเวอะเลยค่ะ
ก่อเหตุมาได้เนี่ยนะพยายามสอบถามนะคะ
ว่าไปทำเขาทำไม ไปทำเขาทำไม
โกรธอะไรกันนักหนาพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ลักษณะยังเบลออยู่เลยฉันไม่แน่ใจว่าเบลอยาที่

ตำรวจต้องไปตรวจปัสสาวะว่ามีสารเสพ

เพียงสั้นว่าไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไป

ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเราก็ไปสอบถามกำนันตะบนครูเมือง
นายสุรศักดิ์พลธรรมยอมรับค่ะว่า
คนก่อเหตุมีผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริง
ปกติผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบหกปีคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนนิสัยดี
พูดจาภัยเลาะเพราะพริ้งสนอหู
แต่คาดว่าคงมีอาการขาดยา
ไม่ยอมทานยาตามปกติตามแพทย์สั่ง

พอกำเริบเสร็จปุ๊บคลั่งสิคะ
คลั่งเสร็จปุ๊บก็เลยไปลงมือก่อเหตุนี้นะคะ
ส่วนพ่อแม่ของคนก่อเหตุ

แม่ยืนยันเลยนะคะบอกว่าก็ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ก็อยากให้ลูกชายได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี
อันนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลต่อเองนะคะ
ส่วนนายสงกรานปัสติน้องเขยของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า
คือก่อนที่สองแม่ลูกเขาจะโดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
คลั่งคนนี้ใช้มีดไล่แทงเขาเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บ
เห็นไหมโชว์แผลให้ดูแบบนี้แต่เคราะห์ดีมาก
ญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยวิ่งมาจับตัวชายคลั่งคนนี้ได้ทัน
เขาเองก็เลยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ไปรักษาที่ตัวที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นชายคลั่งคนนี้ก็ไปก่อเหตุต่อนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะสำหรับผู้ป่วยจิตเวชขาดยาไม่ได้
ขาดยาไม่ได้แล้วก็ต้องฝากไปที่ครอบครัวนะครับ
ให้ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็รวมไปถึงผู้สูงอายุ
อันนี้ก็ต้องดูแลอย่างดีนะคุณสุภาษานะ ใช่ค่ะ